หนึ่งสองสามสี่โอ้โห

อะไรนะคุณทำไมผลมีผลขาวด้วย

ครับ แตกครับเพราะว่าเจอพายุฤดูร้อน

เมื่อวานเป็ดนี่แตงไทยอีกแล้ว
โอ้ ตายตายตายช่วงนี้เนี่ย

ครับผมนี่เหลืองเนี่ยดีอยู่

ช่วงนี้อย่างที่บอกเลยครับ
ทั้งมะม่วงทั้งแตง

ต้องอยู่กันอย่างระมัดระวัง

ช่วงนี้แตงไทยก็ถือว่าเป็นอาหารที่นิยม

แตงไทยก็เอามาทำเป็นขนมหวาน

ก็เป็นที่ต้องการของประชาชน
ไปหาอะไรมาดับร้อนกันในระยะนี้

ฝนฟ้าขนองวันนี้กรุงเทพก็ยังมีโอกาสเจออยู่

กลุ่มฝนฟ้าขนองเขาไล่มาจากภาคอีสาน
ไปอยู่แนวกลางระหว่างภาคกลางภาคอีสานวันนี้

ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเขาจะไปอยู่ในภาคใต้

หลังจากมาแล้วจะกลับอีกรอบหนึ่ง

สิคุณนะครึ้ม เขาน่าจะกลับมาแล้วแหละ ครึ้มมาแต่ไกล

คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้นะครับ
อย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ

จะทำให้สภาพอากาศนั้นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
ก็ทำให้การปลูกพืชเลี้ยงผัก

กลุ่มในกรุงเทพมหานครบางจุดบางพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นบริเวณทางตอนล่างนะครับ
แล้วก็หลายจังหวัดในบริเวณที่อยู่ติดกับทะเลอ่าวไทยนะครับ
ใครที่จะ ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งออกไปทำงานออกไปส่งลูกไปโรงเรียน
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังดูฟ้าดูฝนหน่อยนะครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่าตอนนี้อากาศหลายจุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีความร้อนอบอ้าวนะครับ
ซึ่งอาจก็จะทำให้มีลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพได้
ในช่วงตั้งแต่ตอนนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงสายวันนี้อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับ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

ใครที่จะใช้ชีวิตกลางแจ้งเนี่ยคงต้องดูด้วย
เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยดวงอาทิตย์จะเริ่มเข้าใกล้เมืองไทยของเราแล้ว

คุณสุภาษาราเนี่ยจะต้องระวังเป็นพิเศษ

แล้วก็เป็นห่วงพี่น้องเกษตรกรนะใช้แรงงานนะ

ใช่นะครับตอนนี้เนี่ยนะเดี๋ยวผมต้องไปนับดูก่อน

จะได้เก็บไปบริหารจัดการให้ถูกนะครับ

เอาเป็นว่าถ้าไม่พอขายแจกฟรีได้ไหม?

เขาเดือดร้อนอยู่แล้วยังไปขอเขาฟรี

โอเคครับยังไงก็ระวังกันหน่อยนะครับ

เดี๋ยวขอไปเก็บแตงก่อนแล้วกันครับ